ครับในช่วงนี้พาไปดูเรื่องราวของของกินกันดีกว่าตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดนครปฐมนะครับไปเจอกับร้านร้านนี้อร่อยถูกจิตถูกใจเขาบอกว่าเป็นร้านธรรมดาธรรมดาแต่ผมบอกเลยว่ารสชาติไม่ธรรมดาจริงกับร้านนี้กับร้านบ้านริมคร่องจะอร่อยไม่ธรรมดาขนาดไหนติดตามกันเลยในช่วงของตลอด
แฟนเพจตลอดข่าวเข้าไปคอมเมนต์ส่งข้อความอินบง inbox กันเข้ามาบอกหน่อยว่าร้านไหนดีว่าร้านไหนเด็ดนะจ๊ะ คิดไม่ออกก็ใช้งานคนดู
จะบ้าเหรอปิ๊งไอเดียแล้วพร้อมที่จะไปตามผมมาเลยกับความอร่อยในวันนี้ที่จะพากันไปนะครับในช่วงของตลอดกิน
โอ้ยคุณผู้ชมโทษทีเบรกกระทันหันเกือบจะเลยร้านอยู่แล้วอะ
ดีนะที่ All New Isuzu D-Max Highlander มีระบบไฟฉุกเฉินอัตโนมัติ หรือระบบ อี เอส เอส
ซึ่งหากเกิดการเบรกกระทันหันไฟท้ายจะกระพริบอัตโนมัติ เพื่อส่งสัญญาณให้คันหลังรับรู้และเบรกได้ทัน
ไม่งั้นแล้วก็คุณชนะโดนจูบท้ายแน่นอน เอาเอารีบไปกันเลยดีกว่า เพราะของอร่อยรอกันอยู่แล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณนานสวัสดีค่ะยิ่งดีท้อนรับค่ะพี่แนนของของร้านมารอรอต้อนรับหน้าร้าน
เอาละครับก่อนที่จะไปชิมอาหารกันนะ
พี่แนนครับอยากจะทราบถึงที่มาที่ไปของร้านกันก่อน
กับร้านอาหารบ้านริมคลอง

เราเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าปีที่ ยี่สิบห้า แล้วค่ะ ยี่สิบห้า

แล้วเหตุผลที่ว่าทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่า
ร้านอาหารบ้านริมคลองล่ะครับ
แล้วก่อนบ้านเราอยู่ริมคลองเวลาจะทานอาหาร

ถนนมันเตี้ยๆแล้วเราก็ มีหญ้าริมชายคลอง เออ

ตอนหลังก็เอ้าทำร้านบ้านริมคลองดีกว่า

อย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ชื่อบ้านริมคลองมาตลอด

คือตอนแรกเนี่ยคนที่เขาแนะนำให้ผมมา
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยนะเป็นร้านอาหารแบบบ้าน
ธรรมดาธรรมดาแต่พอเสิร์ฟอาหารมาโอ้ยมันไม่ธรรมดาแล้วครับพี่แนนครับ

คือคนแถวนี้เขาเรียกว่าธรรมดา
แต่คนแถวบ้านผมไม่เรียกธรรมดาแล้ว
อย่างแรกผมว่านะกินนี่ก่อนดีกว่าถั่ว
ถั่วนรก โอ้โห จ้ะ ชื่อน่ากลัวแต่อร่อยค่ะอร่อย
ชื่อดูแบบว่าหดร้ายแต่อร่อยใช่ไหม

เพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตตักขึ้นมาก่อน

มีปลาหมึกเส้นทอด กุ้งแห้งทอด
ถั่วใบมะกรูดเม็ดพริกไทยอ่อนต้นหอม

รถมา ถั่วนรกน่ากินน่าทาน
กับแก้มชั้นดี กับเครื่องดื่มที่มีฟองฟอดฟอดฟองฟอดฟอด

อร่อยรสชาติดีเฮ้ยทานแบบเพลิน
เหมือนกับว่าคุณมานั่งที่ร้านแล้วล่ะ
คุณสั่งเมนูนี้ก่อนเลยตัวนรก
กินเล่นๆเพื่อรออาหารอย่างอื่นให้ตามมา

จากนั้นเอาไปผัดเพื่อเคลือบตัวรสชาติออกมา

หวานมันเค็มครบรสจริง

อ้าวเมนูต่อไปนี่คือ

โอ้โหมาแบบเป็นกระทะร้อนเลยนะ

หอยทอดถั่วงอกเขาจะไว้ข้างล่าง
แต่ของเรานี่เลือกเอาไว้โรยไว้ข้างบนเลยใช่ไหมครับ

ถั่วงอกมันก็จะสุก อืม อืม โอ้

คือเราจะมีแต่ไข่ไม่มีแป้งค่ะ
ดีจังเลยอะ ผมไปหาหมอมา
หมอบอกว่าช่วงนี้ให้งดแป้ง
ก็เลยไม่เคยทาแป้งก่อนออกจากบ้านเลย
ผ่านไปไปที่เมนูต่อไปกันเลย

ใส่หมูสับเห็ดหอม
แล้วก็มีผักนิดหน่อยค่ะ
คือจะบอกว่าอร่อยกลมกล่อมแล้วมันสดชื่น

มาหาทานที่ทานเอาที่ไข่ตุ๋นดีกว่าทานง่าย

เผ็ดร้อนกันบ้างดีกว่านี่คือ

เป็นไงตามที่พี่แนนบอกเลยโอ้คือ
ขออนุญาตนะสดน้ำต้มยำดูก่อน
โอ้โหเฮ้ยจริง

ก็นี่ไงปลาช่อนคุณตักเนื้อปลาช่อนไปด้วย

โอ้โห ต้มยำปลาช่อนโฮกฮือ

รสชาติเนี่ยเขาสุดยอดคือเนื้อปลาช่อนมันหวานอะ

แล้วผมชอบตัวน้ำต้มยำมากเลยอะ
ทำออกมาได้ดีจริงอะอร่อยมากครับ

เอาล่ะต่อมาครับพี่แนนนี่คือ

ทอดกรอบก่อนแล้วก็ยำมะม่วงน้ำพริกเผา
แล้วก็เครื่องสมุนไพรใบมะกรูดหอมแดงตะไคร้

ก็พอกันกับที่มาทำต้มยำ

ตัวละเกือบโลมันใหญ่อยู่แล้ว

คือมันมีความหวานอยู่นิด

สมุนไพรที่เป็นขิงขาตะไคร้

โอ้โหทอดมาเนี่ยยังกรอบอยู่เลย

แบบมาทานอาหารที่ร้านของเรา

อันนี้เป็นเหมือนหลักใหญ่ใจความของร้านนี้

มเอาไว้บอกไว้ในว่าราคาไม่แพงอะเพราะฉะนั้นอันที่อยู่ข้างหน้าก่อน
เลย หอยกระทะหนึ่งร้อยบาทค่ะถั่วนรกหนึ่งจานหนึ่งร้อยบาทค่ะปลาช่อนทอดยำตัวนี้นะคะ ตัวนี้อยู่มันจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักนิด ครับ
ตัวนี้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ อันนี้ไข่ตุ๋นนี่ ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สองร้อยห้าสิบ ค่ะปลาช่อนโฮกฮือ สองร้อยห้าสิบ บาท ว้าว โอ้โห อะไร
มันจะถูกขนาดนี้แต่ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของไซส์ด้วย
เนาะแต่ผมว่า ไม่เกินไม่เกินสองร้อยแปดสิบถ้าใหญ่สุดเนี่ยค่ะ เนี่ย ราคาจะไม่เกินสองร้อยแปดสิบเลย

เส้นทางมาที่ร้านนะครับง่ายฮะ
พิกัดเนี่ยจากถนนเพชรเกษม
เลี้ยวไปทางที่จะไปวัดบางแขม
แล้วเลี้ยวอีกนิดก็จะเจอ
ร้านอยู่ทางขวามือแล้วล่ะครับ

ขอมอบผ้ากันเปื้อน

สัปดาห์หน้าผมและรถคู่ใจของผม
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยที่ไหน

อร่อยจริงเด็ดมาก